คุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายรมนตรีหัวหน้าคณะคอสชเคยบอกเอาไว้นะครับว่า
ในเดือนกันยายนนี้จะประกาศท่าทีทางการเมือง
อนาคตว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับ
และทันทีที่เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่า
สนใจการเมืองก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ตามมามากมายจากหลายฝ่ายนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จะตอบคำถามเรื่องนี้อย่างไร
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ผมจะทนกับแรงเสียดทานนักการเมือง ผมไม่กลัวไม่กลัวหรอกครับ เพราะผมสู้กับผมอยู่กับท่านมาสี่ปีแล้ว ผมก็อดทน ผมก็พยายามทำความเข้าใจนะ
ครั้งก็นิดหน่อยหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ธรรมดา
แต่ผมก็ปรับตัวมาโดยตลอดนะ

ผมควรวันนี้จะเห็นได้ว่าเสียงผมก็

เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็น

มันเป็นอนาคตนะผมก็ยังไม่ได้เป็นตรงไหนสักอันเลย

พรรคใครหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม

จะไปเป็นแล้วนายกตรีมันจะมาได้ยังไง
ก็ต้องดูใหม่ทั้งหมดนั่นแหละนะ

นี่เป็นคำยืนยันจากพลเอกประยุจันทร์โอชา

ทางการเมือง ทั้งเสียงสนับสนุนยินดีต้อนรับนักการเมืองน้องใหม่ ที่จะเข้ามาตามกลไกของระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะทำหน้าที่ต่อในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.หรือไม่ รวมถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ไม่ติดใจการตัดสินใจนี้ แต่สิ่งสำคัญคือการเลือกตั้งที่จะมาถึง ต้องทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่ามีความเป็นธรรม
ชน์ให้ใครแม้จะถืออำนาจรัฐอยู่ ขณะที่บางฝ่ายมองว่าการประกาศจุดยืนของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เพื่อสืบทอดอำนาจและอาจทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองจึงย้ำข้อเรียกร้องเรื่องการปลดล็อกให้พรรคการเมืองสามารถทำกิจกรรมเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งได้อย่างเต็มที่ เพราะเมื่อพลเอกประยุทธ์ยืนยันไม่ลาออกจากตำแหน่งใดก็เปรียบเหมือนกรรมการที่มาร่วมลงเล่นอาจสร้างความไม่เป็นธรรมให้เกิด

จะเข้าสู่แวดวงการเมืองก็ไม่จำเป็นต้องลาออก แต่สุดท้ายจะตัดสินใจอย่างไรขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์เอง
จากนี้เหลือแต่เพียงการเฝ้ารอว่าสุดท้ายบทบาทของผลเอกประยุทธ์จะเป็นไปในทิศทางใด
เมื่อขณะนี้ยังไม่ได้ปิดประตูตายทางการเมือง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน